เอามาให้ดูดีกว่าว่าแต่ละพื้นที่เนี่ย
ได้ผลพวงจากพายุลูกนี้อย่างไรกันบ้างนะคะ
ไปตรวจสอบกันในหลายจังหวัดไปที่อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยกันก่อนนะคุณผู้ชม
ช่วงสองสามวันที่ผ่านมานะคะก็มีฝนตกหนักพายุลมแรง
ทำให้ในพื้นที่ตะบนศรีฐานอำเภอภูกระดึงเนี่ยมีน้ำป่าไหลหลากมา
จนเอ่อล้นท่วมชาวบ้านของบ้านเรือนของประชาชนที่บ้านนายางบ้านเหนือบ้านนายางใต้
ระดับน้ำเนี่ยสูงห้าสิบถึงเจ็ดสิบเซนติเมตรเลยนะคะ
แล้วก็ระดับน้ำหนองผักบุ้งอยู่ที่เก้าเมตรเนี่ยก็ไหลเอ่อท่วมแบบนี้
บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมน้ำพองก็ต้องอบพยพย้ายกันแหละค่ะ
เก็บข้าวของทรัพย์สินต่างขึ้นสู่ที่สูงให้เด็กให้ผู้สูงอายุไปอยู่ที่เนินเพื่อความปลอดภัย
สำรวจเบื้องต้นแล้วไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะ
โดยทางหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยภูกระดึงก็ได้นำเรือท้องแบน
แล้วก็อุปกรณ์ต่างลงพื้นที่ไปตรวจสอบและช่วยเหลือชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนด้วยนะคะ ครับ
ส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็หลายพื้นที่ในจังหวัดเนี่ยเกิดฝนตกหนักตลอดทั้งคืนนะ
ก็ทำให้เกิดน้ำป่าจากเทือกเขาต่างเนี่ยมันไหลหลากมาท่วมบ้านเรือนหลายหมู่บ้านเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอบึงสามพันอำเภอวิเชียรบุรีแล้วก็อำเภอศรีเทพ โดยเฉพาะในพื้นที่หมู่ที่ สิบสาม บ้านใหม่สุขเจริญตำบลวังพิกุลอำเภอบึงสามพัน
บ้านเรือนกว่าห้าสิบหลังคาเรือนครับต้องบอกว่า
กำลังได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักนะครับ
เนื่องจากถูกน้ำท่วมสูงกี่เมตรรู้ไหม
เป็นเมตร ก็สูงอยู่เหมือนกันนะครับ ค่ะ

แผ่นโฟมนั่งแทนเรือพาย
ไปดูบ้านที่ถูกน้ำท่วมพายกันไปแบบนี้

ไปช่วยเพื่อนบ้านในระแวกใกล้เคียงกันครับ

เก็บเข้าของเครื่องใช้ไปไว้บนที่สูงไม่ทัน

ทีวีพัดลมตู้เย็นเครื่องซักผ้า
ถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายกันไปนะครับ
ขณะที่พืชผลทางการเกษตรอันนี้ไม่ต้องพูดถึง

เสียหายจมอยู่ใต้น้ำนับพันไร่ครับ

แล้วนอกจากนี้นะคะถนนสายทรัพย์สมทอดวังพิกุล
ซึ่งมีระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร
ก็ถูกน้ำท่วมสูงเป็นช่วงค่ะ
ทำให้รถยนต์ที่สัญจรผ่านไปมา
เป็นไปด้วยความยากลำบากแบบที่เห็นเนี่ยนะคะ
ขณะที่เส้นทางหลวงหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ถนนสายสระบุรีหล่มศักดิ์

และเป็นถนนสายหลักฝั่งขาขึ้นจังหวัดเพชรบูรณ์
ถูกน้ำท่วมสูงประมาณสามสิบถึงสี่สิบเซนติเมตรแบบนี้
ก็ทำให้รถยนต์ที่สัญจรวิ่งผ่านไปมา
สามารถวิ่งผ่านได้เพียงแค่ฝั่งเดียว
ก็เลยทำให้มีการจราจรติดขัดรถติดยาวหลายกิโลเมตรเลยค่ะ
ไปดูที่ภาคตะวันออกที่จังหวัดชนบุรีกันบ้าง
ตามภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยก็คือมีรถคันหนึ่ง
กำลังขับมาตามถนนเรียบริมชายหาดจู่เนี่ยค่ะ
ก็มีต้นไม้ล้มลงมาต่อหน้าต่อตา
โชคดีค่ะที่คนขับสามารถหยุดรถเอาไว้
ก่อนที่ต้นไม้จะล้มทับนะคะแล้วช่วงนั้นคุณสังเกตไหม
ยอดไม้เสื้อพ่งเสื้อผ้าเนี่ยแบบลมแรงมากเลยอะค่ะ

นอกจากนี้นะประชาชนที่พักอาศัยอยู่ชายทะเลตลาดสัตหีบ
อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีก็ได้รับความเสียหายด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าน้ำทะเลหนุนสูงคลื่นแรงซัดบ้านเรือนประชาชนเลยล่ะค่ะ
เบื้องต้นนายนรงบุญบันเจิดศรีนายกเทศบาลเมืองสัตหีบ
สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วน
แล้วก็เป่าประกาศประชาสัมพันธ์กันแหละว่าให้ระมัดระวังกันด้วย
บ้านไหนที่ไม่แข็งแรงก็ต้องอบพยพครอบครัวไปอยู่ที่อื่นก่อน
ถ้าหากน้ำทะเลขึ้นสูงแล้วก็มีลมแรงเนี่ยอาจจะทำให้บ้านพัง
แล้วก็เกิดความเสียหายเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินได้นะ
จากนี้ก็จัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวก
ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดเลย
พร้อมทั้งฝากเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์
รวมถึงข่าวจากหน่วยงานราชการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้โนอึนผ่านพ้นไปแล้วนะคะ
แต่ก็ยังคงมีฝนตกในบางพื้นที่คือเหนืออีสาน
ระมัดระวังเพิ่มเติม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ด้วยนะคะ
เฝ้าระวังแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยรักษาสุขภาพกันด้วยนะ